คุณผู้ชมครับไปกู้หนี้นอกระบบเนี่ยโอ้โหดอกแพงมหาศาลนะ
แล้วพอช่วงที่แบบว่าขาดจ่ายโอ้โหเงินมันก็สะสมมหาศาล
เหตุการณ์นี้ปลาจีนบุรีนะฮะเจ้าหนี้ครับพาพวกไปด้วยนะครับ
ลุมทำร้ายทางลูกหนี้นะฮะหลังจากลูกหนี้นั้นไม่ยอมจ่ายเงินนะฮะ
มีภาพวงจรปิดครับจับภาพเหตุการณ์ได้นะฮะไปดูภาพกันหน่อยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมลองนับดูนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่มากันสี่คน
นะฮะเจ้าหนี้มีลูกน้องอีกสามครับลูกหนี้เนี่ยคือลูกศรสีเขียว
เนี่ยนะครับก็ถูกรุมทำร้ายนะฮะตามข่าวบอกว่าจิกผมตบนะฮะ
เตะด้วยนะครับคือสาเหตุเนี่ยนะครับทางผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ย
เล่าให้ฟังฮะบอกว่าไปกู้ยืมเงินมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
สองปีที่แล้วฮะ สัญญากันไว้ว่าจะส่งดอกทุกสัปดาห์ ค่ะ
กติส่งไปแต่ระยะหลังไม่ได้ทำงานก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้าง
มารู้อีกทีเนี่ยนะครับรวมยอดแล้วปรากฏว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง
ดหมื่น บาทนะเงินต้นก็ยังไม่ลดสักบาทเดียวนะครับ
ช่วงหลังพอไม่มีเงินส่งปุ๊บก็ผัดผ่อนเรื่อยมา
อาจจะทำให้ทางเจ้าหนี้โมโหครับจึงทำร้ายตามคลิป
ตอนนั้นเนี่ยก็มีการวิงวอนนะฮะขอให้ส่งต้นอย่างเดียวได้ไหม
เพราะว่างานการก็ไม่ได้ทำนะครับแล้วก็พอตอนช่วงที่ขาดส่งดอกไปเนี่ยแล้วก็คิด
เงินมันมันเพิ่มพูนขึ้นมาจนมหาศาลแล้ว ขณะที่เรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ย ค่ะ
ก็อีกส่วนหนึ่งนะเพราะว่าทางผู้เสียหายบอกว่า
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ

ก็คือเฉพาะดอกอย่างเดียวถูกไหมครับ ใช่เพราะในไหนคือว่าจะให้เงินสดเขาอีกต่างหาก แล้วเงินการโอนก็ต่างหากพี่ อ๋อ ก็คือยอด
เนี่ยหมื่นหนึ่งก็ไม่ลดเลย ใช่ ค่ะเนี่ยครับ
อาจมากนะ ภาพสดๆของแก๊งทวงหนี้มันเป็นแบบนี้นี่เองคุณผู้ชมค่ะ